พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่สนใจ
การเคลื่อนไหวของสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน
ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
ท่านครับผมมองเห็นว่าสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน
นะครับอยู่ในภาวะที่อำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
พยายามต้องการเข้ามามีบทบาท
ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในระยะยาว
และมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง
ที่เราจะต้องทำให้เสียงของประชาชนได้รับการทำให้เป็นจริง

ซึ่งเจตจำนงเหล่านี้เราเชื่อว่าเป็นเจตจำนงที่ได้รับฉันทามติได้รับเสียงข้างมากจากประชาชน
ทุกท่านครับพรรคอนาคตใหม่นะครับก็ขอมี จุดยืนนะครับห้าข้อในวันนี้นะครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับ เรายืนยันนะครับ ว่า เราจะร่วมกับพรรคการเมืองที่อยู่
แม้ว่า หนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก
เพื่อจะหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสชให้ได้
ข้อที่สองนะครับพรรคอนาคตใหม่อยากจะเชิญชวนพรรคการเมืองอื่น
ที่เคยสัญญากับประชาชนไว้ในระหว่างหาเสียง
ว่าจะไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคอสช.
ให้มาร่วมกันสร้างรัฐบาลประชาธิปไตย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือร่วมรัฐบาลกันก็ตาม
ข้อที่สามนะครับพรรคอนาคตใหม่ยืนยันเหมือนเดิม
ว่านายกรัฐมนตรีควรจะต้องมาจากพรรคที่ได้สสเป็นอันดับ
ในการเลือกตั้ง
นายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย
นั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์
เป็นนายกรัฐมนตรีเราเห็นว่า
นายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมกับประเทศไทย

พรรคอนาคตใหม่ขอเรียกร้อง

พยายามจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ว่าการดึงดันที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
แล้วใช้กลไกสวเป็นตัวสนับสนุน
จะรังแต่ให้เกิดความวุ่นวาย

พรรคการเมืองที่พยายามจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย

จะทำให้สังคมเดินไปสู่ทางตัน

และจะทำให้การพัฒนาการเมืองของประเทศไทยเป็นไปไม่ได้

ทำหน้าที่อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
ตอนนี้หลังการเลือกตั้งมา

เปิดผลทุกหน่วย

ทุกหน่วยเลือกตั้งในประเทศไทย

นะนำตัวเลขดังกล่าว

ข้อเราพร้อมที่จะทำงาน

แถลงข่าวร่วมกันอยู่บนเวทีแห่งนี้